คุณผู้ชมครับที่จังหวัดสุรินเนี่ยมีเด็กสองคนเขาชวนกันไปเล่นบริเวณคันคลองนะฮะ
แล้วปรากฏว่าพลัดตกลงไปแล้วจมน้ำตายพ่อกับแม่เนี่ยทันทีที่รู้ข่าวเนี่ย
ร้องไห้เสียใจมากเพราะถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ลูกชิ้นมื้อสุดท้ายที่ลูกขอคงไม่ปฏิเสธ
ลูกบอกขอกินหน่อยได้ไหมเดี๋ยวค่อยกลับมากิน
และสุดท้ายลูกไปจมน้ำตายภาพนี้สลดใจมากครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เป็นลูกพ่อ ปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ยเห็นไหมลูกเห็นเลย ไอ้ศพไม่เอาขึ้นเลยวะ รอร้อยเวร พ่อขอโทษ

และเสียงปลุกของแม่ครับบอกว่าเพชรตื่นมาลูก
พ่อก็ถามว่าหนาวไหมคือลูกชายอะครับ
ตกลงไปในบ่อซึ่งก็ลึกอยู่หลายเมตรนะฮะ
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตครับ
เจ้าหน้าที่กว่าจะงมร่างขึ้นมาได้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร
งมร่างขึ้นมาสภาพของร่างน้องก็คือ
เหมือนคนที่นอนขดและหนาวอยู่
กับแม่เห็นสภาพนั้นก็เสียใจมากนะครับ
ชาวบ้านเองเห็นภาพเมื่อกี้นี้ก็
หดหูใจสงสารไม่ต่างกับคุณผู้ชมแล้วก็ผมนะครับ
น้องเพชรอายุเจ็ดขวบครับเด็กชายวัชรพลครับ
จมน้ำน้ำลึกสามเมตรคือบ่อตรงนี้ฮะ
จุดนี้อยู่หลังสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พันศา

สวนใหม่เป็นสวนสาธารณะของอบจสุรินทร์

ในขณะที่อีกหนึ่งร่างเนี่ยเป็นร่างของ
น้องออกัสอายุเก้าขวบเด็กชายวิศนุพงศ์ครับ
น้องออกัสแล้วก็น้องเพชรชวนกันไปเล่นบริเวณตรงนี้
ซึ่งคลองนี้จริงมันยาวเป็นกิโลนะฮะ
แล้วพลัดตกลงไปน้ำลึกสามเมตร
แล้วเด็กอายุเก้าขวบกับเจ็ดขวบอะครับ

แล้วสิ่งที่ไปเจอก่อนจะพบร่างของน้องคือรองเท้า

จะมีภาพรองเท้าสองคู่ของเด็กถอดไว้อยู่ริมบ่อ

เมื่อกี้นี้จะเห็นภาพรองเท้าเนี่ยคู่นี้

คือพอเห็นรองเท้าอยู่ริมบ่อน้ำแบบนี้นี่ใจไม่ดีแล้วนะครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเจอร่างของน้องจมอยู่ในน้ำนี้ครับ
ก่อนที่น้องเพชรจะออกไปเล่นกับเพื่อน
เขาบอกว่าพ่อแม่ขอกินลูกชิ้นหน่อย
คือบ้านของน้องเขามาขายลูกชิ้นอยู่ในสวนสาธารณะที่สวนใหม่เนี่ยครับ

แล้วปรากฏว่าพ่อกับแม่บอกว่าเดี๋ยวค่อยมากิน
เดี๋ยวค่อยกลับมาสองชั่วโมงผ่านไปปกติ
เย็นลูกจะกลับมาแล้ว

เจ้าหน้าที่ช่วยกันค้นหาจนประมาณสักสี่ทุ่ม

พ่อกับแม่บอกยังไม่เจอยังไม่เจอสักทีหนึ่ง

น้องกับเพื่อนรุ่นพี่จมน้ำฮะ
ทุกทีเขาไม่มาไกลขนาดนี้
ตอนแรกเขาก็นอนเล่นเกมเล่นอะไร

แล้วเพื่อนเขาซื้อลูกชิ้นสิบบาท
ก็เลยทอนให้ให้เขาสิบบาท
ทีนี้เขาก็เลยชวน

พ่อก็กินพ่อว่าลูกค้าเยอะ
ลูกเดี๋ยวค่อยกินให้พ่อขายของก่อน

คุณหมอไปยังคุณหมอไปทางไหน ศพนี้ยังไม่มาใช่ไหม ก็เปิดหน้า หมออยู่ศพนู้นครับ แล้ว

หายังไงก็หาไม่เจอ

เขาเห็นว่าน้องสองคนนี้ปั่นจักรยาน

แล้วน้องเขาปั่นจักรยานของใครมาได้อย่างไร

หน้าสวนไอ้แค่ตรงนั้นแหละที่เครื่องเล่น

ถึงถึงมาได้

แล้วภาพที่พ่อกับแม่กอดกันร้องไห้
ให้กำลังใจปลอบกันเพราะว่าลูกชาย
จมน้ำแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
ลูกชิ้นรอว่าเดี๋ยวลูกไปเล่นกลับมา
แล้วจะให้กินเพราะตอนที่ลูกขอลูกค้า
เยอะมากให้กินไม่ทันไม่ไหวตอนนั้น

ที่ลูกขอก็ไม่คิดว่า

ตามหาลูก หลังจากนั้นก็
ประสานติดต่อกันห้าโมงเย็น

บ้างประมาณสักทุ่มหนึ่งก็ยังเงียบ
ไม่มีวี่แววสี่ทุ่มก็ยังไม่เจอ
พากันช่วยค้นหาแล้วไปเจอรองเท้าก่อนที่จะไปเจอร่างของน้อง
อยู่ที่ผิวน้ำครับแล้วก็นำร่างขึ้นมา เจอร่างน้องออกัสก่อนนะครับ
แล้วก็ค่อยงมหาเจอร่างน้องเพชร สิบ นาที น้องเพชรเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำ
บริเวณคูน้ำคันดินตรงนี้กว้างเนี่ยห้าเมตร ลึก สาม เมตร แล้วยาวเป็นกิโลครับ
นี่นะฮะเพิ่งจะขุดและเพิ่งจะถมดินด้วย
นี่คือภาพตอนกลางวันเห็นไหมฮะความยาวสุดลูกหูลูกตา
แล้วดินตรงบริเวณคันคลองคันคูเนี่ยมันจะอ่อนมันจะนิ่ม
คุณมิ้นคุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมเป็นคันดินเปล่าแล้วยาวเลยครับ
ค่ะ ไม่ได้มีรั้วกั้นไม่ได้มีป้ายเตือนว่าจุดนี้น้ำลึกเท่าไหร่
เด็กเล็กต้องระวังเห็นไหมฮะ คือมันเป็นคันดินแล้วก็ลงไปที่น้ำเลยค่ะ
โล่งเลยอะแบบนี้ฮะเขาบอกว่าเพิ่งขุดและถมมาได้สักหกเดือน
มันยังอ่อนนิ่มอยู่เลย เมื่อก่อนมันมีรั้วลวดหนามกั้นเอาไว้ โอ้
แต่ต่อมาคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยข้อมูลบอกว่ามันจะเชื่อมกันครับ
มันจะเชื่อมกันกับเขตรอยต่อของเขตสนามบิน เคยมีรั้วลวดหนามกั้นไว้
แต่พอมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ก็มีการแก้ไขลื้อเอาออกไป
แล้วก็ยังไม่มีการมาตั้งรั้วใหม่ ไฟฟ้าก็ไม่สว่างเท่าไหร่ตอนกลางคืนฮะ
ป้ายเตือนก็ไม่ได้ติดตั้งเอาไว้ด้วย ว่าอันตรายนะตรงนี้นะน้ำมันลึกนะ
ต้องระวังไม่มีไฟไม่มีป้ายไม่มีรั้วครอบครัวก็เลยรู้สึกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งโอเคเด็กพากันไปเล่นน้ำแล้วจมน้ำ
อันนั้นก็จริงแต่การเตือนและการปรับปรุงพื้นที่
ที่มันควรจะต้องมีรั้วรอบขอบชิดหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ก็ควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยหรือไม่
ศพน้องเพชรครับ ตั้งอยู่ที่บ้าน พ่อกับแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลา
เสื้อผ้าชุดเก่งที่น้องชอบของเล่นที่น้องชอบถาดข้าว
ที่ขาดไม่ได้ก็คืออะไรรู้ไหมฮะ ลูกชิ้น เมนูสุดท้ายที่น้องขอก่อนที่จะไปจมน้ำแล้วตาย ค่ะ อืม
ลูกชิ้นก็ถูกนำมาตั้งวางเอาไว้ในถาดข้าวด้วย
โอ้โหสะเทือนใจเลยฮะไข่ต้มที่น้องชอบเป็นเมนูโปรด
ก็เอามาตั้งไว้แต่ว่าตั้งรอบนี้มันคือตั้งไว้ตรงหน้าโรงศพของน้องฮะ
แล้วเดี๋ยวจะขอเข้าพบกับนายกอบจสุรินทร์คุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
เพื่อหาแนวทางการป้องกันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
กับลูกบ้านไหนหรือครอบครัวอื่นอีกครับ
แล้วจุดที่เคยขายลูกชิ้นจำได้ใช่ไหมครับ
ผมเล่าว่าพ่อแม่เขาขายลูกชิ้นอยู่ที่สวนใหม่

เขาบอกว่าพอแล้วไม่ขายแล้ว โอ้โห
คือถ้าไปขายอยู่ที่สวนใหม่จุดเกิดเหตุ

จุดนั้นพอไปขายมันจะเห็นภาพทุกอย่างเลย

ภาพที่เห็นตอนที่นำร่างลูกขึ้นมา
เขาเลยตัดสินใจมันติดตาติดใจ
ทำใจไม่ได้ขอไม่ขายแล้วครับ

จะมีอะไรที่จะเยียวยาผมได้หรือเปล่า
ถ้าไม่มีไม่เป็นไรผมขอความชัดเจน
ว่าคุณทำอะไรแล้วคุณมีป้ายอะไรบอกไหม
เพราะมันเป็นที่สาธารณะมันเป็นมันเป็นสวนเปิดอะ
มันต้องมีเด็กเล็กพ่อคุณแม่พาไปเล่นอยู่แล้ว

คุณจะมีมาตรการป้องกันยังไงบ้าง

เพราะว่าไม่เคยไม่เคยไม่เคยได้ยินเลยว่า

เคยดูแต่ข่าวว่าเด็กสองสองขวบมา

สาบานตายไม่คิดว่าจะเกิดกับเรา
ไม่คิดเลยว่าจะเกิดกับเราแม่บอกฮะ

หน้าโรงศพก็มีเสื้อผ้าของเล่นที่น้องชอบ
คือแทบจะเป็นลมวันนี้เราเลย
ก็เลยต้องให้เวลาคุณแม่และคุณพ่อทำใจนะครับ
ให้ทางเลขานำมามอบให้เพื่อแสดงความเสียใจด้วย

มีแนวทางในการแก้ไขปรับปรุงพื้นที่